ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่บริเวณที่มีการก่อสร้างสะพาน
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ร้องเรียนผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวี
โดยระบุว่าก่อนการก่อสร้างนั้น
ทางกรมทางหลวงชนบทยังไม่ได้ทำประชาพิจารณ์

ทำให้มีชาวบ้านส่วนหนึ่งได้รับผลกระทบที่เกิดขึ้น
จากการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในครั้งนี้นะครับ
และระบุด้วยว่าการก่อสร้างครั้งนี้ไม่ค่อยเกิดประโยชน์
เนื่องจากเป็นการสร้างสะพานเพื่อเชื่อมถนนขนาดเล็ก

ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพญา
ที่เกิดเหตุพังถล่มเมื่อช่วงสายของวันที่ ห้า มกราคมที่ผ่านมา
บริเวณหมู่ที่หนึ่งตำบลสำเภาล่มจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

กรมทางหลวงได้ดำเนินการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพญา
โดยก่อนหน้านั้นได้มีการปรับปรุงถนนเชื่อมต่อกับสะพานให้กว้างขึ้น

และสูงจากผิวถนนเดิมกว่า หนึ่ง เมตร
เพื่อรองรับกับตัวสะพานที่กำลังจะก่อสร้าง
ทำให้บ้านเรือนของประชาชนจำนวน สิบเอ็ด หลัง
อยู่ต่ำกว่าผิวถนนจะเกิดน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝน
ที่ผ่านมาเคยร้องเรียนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาปรับปรุงแก้ไข

และที่สำคัญไม่มีการชี้แจงจากผู้รับผิดชอบถึงรูปแบบการก่อสร้าง
และไม่มีการทำประชาพิจารณ์ให้กับชาวบ้านได้รับรู้
คือชาวบ้านไม่รับความเป็นธรรม
ท่านดูได้เลยจะอยู่หน่วยไหนหน่วยงานไหนก็มาดูได้เลย
แต่คนทำก็น่าจะรู้ว่ามันสูงแค่ไหน

บ้านผมหนึ่งเมตรจากพื้นบ้านขึ้นมาหลังถนน
แล้วถนนติดฝาผนังบ้าน
แล้วผมมีที่เพียงแค่ห้าสิบสามตารางวาตรงนี้
แล้วบ้านผมเนี่ยปลูกบ้านโดยไม่ได้ตอกเสาเข็ม
ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบยังระบุอีกว่า
การก่อสร้างสะพานแห่งนี้ไม่เกิดประโยชน์

เนื่องจากถนนทั้งเส้นมีโค้งมากถึง แปดสิบ โค้ง
จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคิดให้รอบด้านเพื่อประโยชน์สูงสุด แต่ผมไม่ได้ขัดขวางนะ แต่คุณน่าจะลองมาดูเอาความเป็นจริง เสียก่อน สะพานสร้างเมื่อไหร่ก็ได้งบประมาณของประเทศชาติสร้างเมื่อไหร่ก็สร้างได้
น่าจะให้มันคุ้มค่า แต่ตอนนี้มันคุ้มค่ามันรถเงียบกริบ ไม่มีแล้ว พอโรงเรียนขึ้นคนงานเข้าทำงานจบ แล้วไม่มีใครไปไหนมาไหนแล้ว นอกจากนี้ยังมองว่าตัวสะพานที่เชื่อมกับถนน
มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย
โดยเฉพาะฝั่งตำบลสำเภาล่ม

จะทำให้เกิดปัญหากับประชาชนในพื้นที่
ได้รับความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพญาแห่งนี้นะครับ

จะเป็นถนนที่เชื่อมระหว่าง
ถนนสายอายุทยาบางปะอิน
ข้ามไปยังถนนวัดไก่เตี้ยสัมเภาล่ม
ระยะทางกว่า สามร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ

ซึ่งขณะนี้นะครับสร้างไปแล้วกว่าหกสิบ

เนื่องจากเกิดเหตุพังถล่มลงมาครับ

ข่าวแถวรัฐทีวีรายงาน